คุณผู้ชมค่ะใครเลี้ยงสุนัขก็จะรู้ว่าสุนัขแสนรู้จริง
แต่เจ้าตัวนี้แสนรู้จนน่าตกใจ
คือเหมือนสุนัขตัวนี้เจ็บตา
แล้วมันก็เดินไปยืนอยู่
หน้าคลินิกของสัตวแพทย์แห่งหนึ่ง
ไปยืนอยู่ตัวเดียวเลยไม่ได้มีเจ้าของมีอะไรมานะ
ไปยืนตาปริบอยู่แล้วก็เลือดอาบหน้าเลย
คุณหมอที่เป็นสัตวแพทย์ก็ตกใจว่า
นึกว่ามีเจ้าของพามาสุนัขบาดเจ็บอะไรอย่างนี้
แต่พอออกมาข้างหน้ามันมาของมันเอง
มาหาหมอเองเหรอ มาหาหมอเองเหมือนตัวเองเจ็บเองเดินมาหาหมอเองอะ
จริง ไม่เวอร์คุณหมอเขาบอกเอง เดี๋ยวมาสอน
เนี่ยสัตวแพทย์หญิงศิระมณีวงพิทยาดีสัยหรือหมอฝนนะคะ

คุณหมอบอกว่าเนี่ยทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
อยู่ดีมายืนตาปริบ มายืนมองไปมองมา
ตอนแรกคุณหมอนึกว่าแบบหลงทาง
แต่พอออกมาดูอ้าวหนังตาซ้ายฉีกขาด
แล้วเหมือนกับไปฟัดอะไรกับตัวอื่นมาอย่างนี้ค่ะ

วางยาซึมยาสลบเย็บแผลให้เกือบยี่สิบเข็ม
ฉีดยาฆ่าเชื้อก็ดูแลให้หมดนะคะ

ไม่ได้มีเจ้าของพามามันฉลาดขนาดนี้เลยเหรอ?

คุณหมอเองยังตกใจเลย ว่ามาเองได้ยังไง
หรือมันเคยเห็นว่าเออหมาเจ็บหมาป่วยก็มาที่นี่

เป็นแมวไหมคะ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันที่มันมาเองนะคะ
แต่ว่าเขาคงอาจจะรู้ได้กลิ่น ยาหรือว่าได้กลิ่นหมาแถวนี้
เขาก็อาจจะรู้สึกว่าอุ่นใจมากกว่า

เหมือน เหมือนกับว่ามารอให้
ใช่มารอเหมือนว่าขอความช่วยเหลือ

เสร็จแล้วเรา ขับมอไซค์วนดูตามบริเวณด้านนี้ถามว่า
ของใครหลุดมานะคะก็ไม่พบเจอก็เลยกลับมาโพสต์ในในเพจของตัวคลินิกของหมอเองอะค่ะแล้วก็ให้คนที่อยู่ในเพจเนี่ยช่วยๆกันกระจายข่าวด้วยค่ะ อื้อฮือ

เขาดูแลสัตว์อย่าง เดียวค่ะ คนคนไปที่อื่น อ๋อพี่ ใช้ ยามด้วย

ไปปรึกษาเรื่องเรื่องเผื่อสุนกสุนัขผมเป็นอะไร

แต่เห็นคุณหมอบอกว่ามันก็มีปลอกคอนะคะ
เหมือนกับว่าคือมีโซ่คล้องอยู่ที่คอค่ะ

คือน่าจะมีเจ้าของคุณหมอเขาก็ที่มาโพสต์เฟซบุ๊ค
คืออยากจะติดต่อเจ้าของให้มารับน้องหมากลับไป

มีเบอร์โทรศัพท์คุณหมอ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า หก ค่ะ

ให้ไปรับน้องหมาตัวนี้นะคะ

เห็นเจ้าตัวนี้เดินมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ

แล้วก็อยู่ดีมาหยุดอยู่หน้าคลินิกรักษาสัตว

แล้วก็ใช้เท้าทำท่าเหมือนเคาะกระจก
เหมือนเคาะกระจก

ครับคุณสุรพลก็บอกว่าตัวเองก็ตกใจอะ
ว่ามันฉลาดแสนรู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่มุมไหนผมไม่ทราบวิ่งเข้ามามาร้านหมาเลยไอ้ร้านหมอเนี่ยร้านหมอเสร็จแล้วก็เคาะประตูเรียกหมอ เคาะด้วย

แต่ฉลาดจริงแสนรู้มากนะคะ